สัปดาห์นี้มาพบกับดารานุ่มรูปหล่อ
คุณเพชรการุณพลที่เมืองปากน้ำโพ
สิ่งที่ขึ้นหน้าขึ้นตาของนครสวรรค์คือ

มาลุ้นไปกับคำถามท้ากึ๋น
ขอบอกเลยว่างานนี้ต้องมึนกันไปข้างหนึ่งล่ะครับ

ดูสภาพกูรูนะครับ เหมือนเมายาดองมา
ทั้งกระทืบลงยาดองตะขาบและยาดองงูเห่า

ที่อร่อยเนี่ยไม่ใช่ฝีมือใช้ชูรสตักทัพพีหนึ่งเต็ม
และมากระจายความสนุกกระตุกต่อมหากันอย่างต่อเนื่องทั้งจังหวัด
ถ้าตอบผิดเลิกกับเมีย
ไทยสู้กันทุกวัยสามัคคียกจังหวัดวันอาทิตย์นี้บ่ายสามโมงทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง